ทีนี้พูดถึงเรื่องประเด็นการเมืองกันต่อนะคะคุณผู้ชม
เกี่ยวกับการทำงานของทางกรกต.

เกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาคำร้องให้ยุบพักพลังประชารัฐ
เพราะว่าคำถามที่ถามมาว่ามันจะใช้หลักเกณฑ์เดียวกันไหม
มาตรฐานเดียวกันไหมกับกรณีของพักไทยรักษาชาติ
ตอนนั้นใช้ระยะเวลาไม่ถึงสัปดาห์
ดังนั้นค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาคุยเรื่องนี้กัน
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะครับ

ทันทีที่นายวิญญัติชาติมนตรี
ในนามเลขาธิการสมาพันธ์นักกฎหมายเพื่อสิทธิเสรีภาพ

ให้ยุบพักพลังประชารัฐวันก่อน

วันนี้ ถ้าตามกำหนดการเนี่ย เรืองไกร รีกิจวัฒนะ ก็จะไปยื่นแบบเดียวกัน
แล้ววันนี้ก็มีข่าวว่าพลตำรวจ
เสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
จะไปยื่นให้ยุบพักพลังประชารัฐเหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งที่สัง
คมการเมืองคอการเมืองคนติดตามการเมืองอยากรู้ก็คือว่า กกตจะดำเนินการกับเรื่องนี้
ยังไง กรอบเวลาจะช้าจะเร็วมากน้อยแค่ไหน
การดำเนินการจะเหมือนกันไหมกับพรรคทสช ที่ขณะนี้อยู่ในกำมือศาลรัฐธรรมนูญ
แล้ว ฉะนั้น คำตอบเบื้องต้นเนี่ยในแนวทางปฏิบัติอยู่กับคนคนนี้ครับ
เลขาธิการกกตนายทะเบียนพรรคการเมืองพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาอยู่ในสายตอนนี้
สวัสดีครับท่านเลขาครับ สวัสดีครับคุณสุภาพครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับเอาทีละเรื่องครับ
จากนี้ไปกกตจะเริ่มนับหนึ่งกับเรื่องนี้ยังไงครับ ครับ
ในส่วนของเอ่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ เอ่อ ครับ
เมื่อได้รับคำร้องเรียนแล้วนะครับคำร้องต่างๆเนี่ยนะครับ ครับ
ก็ต้องมาพิจารณาคำร้องนะครับ ว่าจะเป็นแบบใดครับ
ในฐานะที่เป็นนายทะเบียนพรรคการเมืองนะครับเพราะเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องพรรคการเมืองนะครับ
ครับ ก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับ มาตรา เก้าสิบสาม นะครับ
ก็คือในทะเบียนพักการเมืองจะต้องรวบรวมข้อเท็จจริงและหลักฐาน
พร้อมทั้งเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ ครับ
ต้องเข้าใจก่อนครับในทะเบียนพรรคการเมือง ครับ
รวบรวมข้อเท็จจริงและหลักฐานเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งครับฮะ
ในช่วงนี้นะครับเราก็หลังจากที่คำร้องมาเมื่อเมื่อเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
เราก็ได้ตั้งคณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงและหลักฐานนะครับ ครับผม ครับ
ข้อข้อเท็จจริงและหลักฐานเนี่ยหมายถึงว่า อย่างที่ คุณวิเชียรชวลิตจากพรรคพลังประชารัฐ
เขายื่นแก้ไปแล้วเนี่ยไอ้ตรงนั้นเนี่ย ระหว่างข้อกล่าวหากับที่เขาไปยื่นไปแก้เนี่ย
พิจารณายังไงทั้งสองทางหรือว่าหรือว่าจะต้องแสวงหาข้อมูลยังไงต่อครับ
ครับก็ต้องเอามาดูนะครับในคำร้องแล้วต้องมีพยานหลักฐานอะไร
ที่ยืนยันได้หรือไม่ยังไงนะครับ ก็คือสุดท้ายก็คือรวบรวมหลักฐานแล้ว
ก็ต้องเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ ครับ ครับ
แล้วครับตอนของทสชเนี่ย เนี่ยครับขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งครับ
กับการไต่สวนเนี่ย ส่งไปให้กกตเลยใช่ไหมครับของทสช.
คณะกรรมการเนี่ยมีมีหลักฐานควรเชื่อได้ว่า
นายทะเบียนพรรคการเมืองเนี่ยแสวงหาข้อเท็จจริงกับไต่สวนเนี่ยเหมือนกันไหมครับ
เหตุควรสงสัยไม่ใช่รับคำร้องแล้วจะต้องดำเนินการเลยลักษณะที่ไปทำแบบนั้น
ท่านก็วินิจฉัยได้เลยครับ โดยไม่ต้อง ท่านท่านบอกว่าไม่ต้องรวบรวมแล้วว่าเห็นหลักฐานอยู่สอง ชั้นครับครับ
แต่ว่าของพลังประชารัฐสามข้อที่เขายื่นไปเนี่ย

ลักษณะที่เป็นคำร้องมานะครับผมก็ต้องทำคำร้องมาตรวจสอบหลักฐานและถึงนำเสนอให้กกตครับ ครับ
ตอนมันจะอยู่อย่างนี้ครับเพราะว่าถ้านำเสนอตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะนี้ ครับ ฮะ ในในชั้นของท่านที่กว่าจะส่งถึงกกต.
จะใช้เวลาประมาณกี่วันครับ

สัปดาห์สองสัปดาห์ก็เรียบร้อยแล้วครับ

กรอบเวลามันจะเหมือนเหมือนกันไหมครับกับของไทยรักษาชาติครับ
คือกรอบเวลาของไทยรักษาชาติเนี่ยเป็นกรอบเวลาที่กรรมการเขาพบ

แต่กระบวนการที่ยื่นต่อในทะเบียนในทะเบียนต้องตรวจสอบหลักฐาน
ตาม มาตรา เก้าสิบสาม วรรคแรกที่ผมอ่านให้ ฟังนี้ครับครับอืม
ก็คือก็คือต้องรวบรวมข้อได้จริงและหลักฐาน

แล้วก็เสนอความเห็นให้กับกกตนะครับ

คณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยเมื่อคณะกรรมการมีหลักฐาน
ท่านควรเชื่อได้ว่าเลยท่านท่านเห็นอยู่แล้วครับ
ในการมายื่นอะไรต่าง

ที่เห็นชัดเจนท่านท่านท่านก็หลักฐานนั้นท่านเห็นอยู่แล้วนะครับ

ครับขอขออีกทีฮะการรวบรวมหลักฐาน

หมายถึงว่าต้องให้กรรมการบริหารของพรรคพลังประชารัฐ
เอาหลักฐานมาชี้แจงกับข้อกล่าวหา สามสี่ ข้อของคุณเรืองไกรด้วยถูกไหมครับ
ในชั้นของนายทะเบียนเนี่ยนะครับ ครับ
ใช้ระเบียบไต่สวนโดยอนุโลมครับ
ก็คือเอาระเบียบไต่สวนมาใช้ก็คือต้องต้องต้องเปิดโอกาส
แต่ว่าต้องเร็วนะครับผมผมก็ช้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าอย่างว่านะครับกระบวนการเลือกตั้ง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีใบเหลืองใบแดงต้องไวอยู่แล้ว ครับ
ครับครับ ครับ ก็คงเปิดโอกาสแล้วก็กฎหมายก็กำหนดไว้ด้วยครับ

หมายถึงว่าอาจจะเรียกมาชี้แจงก็ได้
หรือไม่ต้องเรียกมาชี้แจงก็ได้ถูกไหมครับ
ก็ถ้าเรียกมาชี้แจงแล้วไม่มานะครับ
ก็หยุดเลยครับไม่ให้มาชี้แจงเลย
เรามีเรามีห้วงเวลาให้อย่างนี้ตัดโอกาสชี้
แจงได้ครับ เปิดโอกาส ชี้แจงแล้วไม่มาครับ ครับ ถ้าถ้า
ถ้าชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนกับที่คุณวิเชียรชวลิตชี้แจงผ่านสื่อเนี่ย
อันนั้น ถือว่าเป็นคำชี้แจงได้ไหมครับ

ฉะนั้นกรอบเวลาเนี่ยจะจะอยู่ในชุดการทำงานของท่านเล
แล้วแล้วก็จะส่งถึงกกตทั้งเจ็ด

หลังจากนั้นกระบวนการขั้นตอนของกกตจะช้าจะเร็วแค่ไหนไม่
อยู่นอกเหนืออำนาจของท่านเลขาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ก็คงไม่ช้าแล้วครับเพราะว่าเรื่องเรื่องพวกนี้ ปกติจะไม่ช้าครับ
เพราะว่ากระบวนการพิจารณาของกกต เพราะว่าในช่วงเลือกตั้งมันต้องรวดเร็วครับครับ
ครับเมื่อเมื่อสักครู่ คณะของ ของคุณเรืองไกรไปแล้วใช่ไหมครับ
มายื่นหรือยังฮะ ก็ก็คงคงมายื่นอยู่ที่ห้องล่างครับทราบข่าว
ครับของของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยมาหรือยังครับ
คงจะมามั้งครับ คงจะมาแล้วฉะนั้นตอนนี้เท่ากับสามคณะแล้วที่ไปยื่น
ให้ยุบพรรคพลังประชารัฐถูกไหมครับ
ครับครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดผมผมยังไม่ได้ดูประเด็นในเนื้อหาของคำร้องครับ ก็ดูอ่านที ครับ ครับ ครับครับขอบขอบพระคุณท่านเลขาครับ ครับ ขอบพระคุณครับพลตำรวจเอก จะพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาครับครับครับขอบคุณ มากครับ
ถ้าไปดูคำร้องเนี่ยของของคุณวิญญัติ ชาติมนตรี
คำร้องประเด็นความเชื่อมโยงกลุ่มบุค

โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขอจัดตั้งพักการเมืองในลักษณะที่
ผิดกฎหมาย อันนี้คำร้องของคุณวิญญัติแล้วก็อธิบายว่าที่
มาที่ไปเป็นยังไงประเด็นเดียวกันนี้คุณวิเชียรชวลิตนาย
ทะเบียนพรรคพลังประชารัฐ ชี้แจงผ่านสื่อว่าทุกอย่างถูก
ต้องตามขั้นตอน การร้องคราวนี้เป็นการร้องแก้เกี้ยว ประเด็น
ที่สองกลุ่มบุคคลที่เข้าครอบงำการจัดตั้งพรรคพลัง
ประชารัฐได้กระทำผิดกฎหมาย โดยเรียกรับหรือรับผลประโยชน์
อื่นใดเพื่อลงรับสมัครรับเลือกตั้ง นี่เป็นข้อกล่าวหาทาง
กฎหมาย พรรคพลังประชารัฐโดยนายทะเบียนพรรคชี้แจงว่า
ไม่ได้ครอบงำแต่อย่างใดและมีคำอธิบายนะครับ ประเด็นที่สาม
ประเด็นกลุ่มบุคคลที่เข้าครอบงำการจัดตั้งพักพลัง
ประชารัฐได้กระทำผิดกฎหมาย โดยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้
ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบด้วยกฎหมายกระทำการใดเพื่อเป็น
คุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัคร หรือพักการเมืองอันนี้ก็ชี้
แจ้งว่า ไม่ได้ครอบงำฉะนั้นทั้งหมดเอาอีกข้อหนึ่งประเด็นพรรค
พลังประชารัฐกระทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบ
ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันนี้เขาหมายถึง
ที่พลเอกประยุทธ์ เคยทำการรัฐบริหารรัฐประหารแล้วเข้ามาบริหาร
ประเทศด้วยการยึดอำนาจ ฉะนั้นการเอามาเป็นแคนดิเดตนายกจึงเข้าข่ายกระทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งเรื่องนี้นายทะเบียนพรรคการเมืองของพลังประชารัฐอธิบายว่าได้รับการอภัยโทษแล้วตามกฎหมายถือว่าไม่มีความผิดติดตัว
ฉะนั้นนี่คือข้อกล่าวหาและคำโต้แย้งในเบื้องต้น ยังไม่รู้ว่าของคุณเรืองไกรของพลตำรวจเสรีเตมียเวทที่มายื่น จะต่างอะไรกับ สามสี่ ประเด็นนี้ ที่คุณวิญญัติ ชาติมนตรียื่นหรือไม่
เรื่องนี้ต้องตามร้อนจริงๆครับว่าสุดท้ายขึ้นมาจะเป็นยังไงต่อ และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ครับอาจารย์ครับของคุณเรืองไกรนี่น่าจะมีประเด็นของคุณอุตตมะสาวนายนด้วยไหมฮะ ที่บอกว่ารับรับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าพรรคก่อนเป็นสมาชิกพรรคเอ๊ะเป็นการคนนอกบงการสั่งการพรรคหรือเปล่านะฮะใช่ครับ ใช่ครับ
คุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะอาจารย์บอกต้องติดตามต่อนะ การ ทำหน้าที่ของกกตต่อไปนะครับและเห็นว่ามีเรื่องของระดมทุนโต๊ะจีนอีกนะฮะเป็นการแสวงหากำไรหรือเปล่าแล้วก็แน่นอนเรื่องที่สำคัญการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เรื่องการเมืองนี่โอ้โห อุณหภูมิพุ่งปรี๊ดไม่แพ้สภาพอากาศเลยนะคะ ใช่ ครับ ใช่ฮะร้อนจริงๆนะครับ